บรรยากาศบริเวณถนนราชดำเนินกลางและราชดำเนินใน
ประสบนิกรต่างหลั่งไหลมาจับจองพื้นที่
เพื่อเฝ้ารอส่งเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ภูมิพลอดุลยเดชด้วยความเศร้าโศก
ประสงค์นิกรชาวไทยสวมเครื่องแต่งกายสีดำอยู่ในอาการโศกเศร้า
เดินทางมาถึงบริเวณโดยรอบถนนราชดำเนินกลางและราชดำเนินใน
เพื่อเฝ้ารอส่งเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ภูมิพลอดุลยเดชกันตั้งแต่เช้ามืด
บางคนเดินทางมาตั้งแต่สามนาฬิกา
ขณะที่บางคนเดินทางมาถึงตั้งแต่เวลาหนึ่งนาฬิกา
บ้างก็มาจากกรุงเทพมหานคร
และบางคนก็มาไกลถึงอำเภอเบตง
เพื่อมาจับจองที่นั่งให้พวกเขา
ได้เฝ้ารับขบวนพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

หลายคนร่ำไห้อยู่ตลอดเวลา

ภูมิพลอดุลยเดชไว้เหนือกล้าว
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนานับประการ
ที่พระองค์ท่านเคยพระราชทาน

ตั้งใจจะมาส่งท่านเป็นครั้งสุดท้าย

ท่านเหนื่อยกับประชาชนมามากแล้ว

อันนี้คือที่สุดของเราแล้วเนาะ

ให้ท่านไปสู่สวรรคาลัยค่ะ

จะไม่มีวันลืมพระองค์ท่าน

พระราชกรณียกิจของพระองค์
ยังทำให้ประชาชนของพระองค์ท่าน

ตำรวจและอาสามูลนิธิร่วมกระตันยู

คาดว่าจะหลั่งไหลมาอย่างต่อเนื่อง

และบริการรถพยาบาลน้ำดื่มอาหาร

มียอดผู้เข้าพักใกล้จะเต็มแล้ว

ถวายบังคมลาเป็นครั้งสุดท้าย
ประสบนิกรที่อยู่ที่นี่ตั้งใจจะอยู่

เพื่อกราบส่งเสด็จพระองค์สู่สวรรคาลัย
เขมิกาพรหมพันใจ ข่าวไทยรัฐทีวี